ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของจานิวกันหน่อยค่ะ
คือเป็นข่าวเป็นคราวตั้งแต่ช่วงกลางวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
จานิวถูกคนร้ายสี่คนรุมทำร้าย
นี่เป็นรอบที่สองแล้วนะคะในรอบเดือน
เพราะว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนต้นเดือนก็โดนไปแล้วรอบนึง
แต่ว่ารอบนี้อาการนี้หนักกว่ารอบที่แล้วสาหัสเลยนะคะ
ฉีกสองแห่งคิ้วขวาศีรษะจมูกหักกระดูกใบหน้าหัก
กระดูกเบ้าตาขวาแตกเลือดคั่งกดทับเส้นประสาทขวา
คุณหมอต้องเจาะระบายความดันลูกตาขวา
ลดการบวมก่อนที่จะมีการผ่าตัด
คุณแม่ของจานิวเป็นห่วงลูกชายเหลือเกิน ใช่
กลัวว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วร่างกายจะไม่เหมือนเดิม
เรื่องของสมองเรื่องของสายตา
หมอก็ห่วงจะตาบอดด้วยหรือเปล่า
ใช่คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยนะคะ
คือปกติแล้วคุณแม่จานิวจะต้องไปส่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ขึ้นรถประจำทาง
แต่ว่าวันนั้นคุณแม่ต้องไปขึ้นศาล

ทีนี้ค่ะพอออกมาจากบ้านแล้ว
บริเวณปากซอยรามอินทาร้อยเก้า

มีคนร้ายมาขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน

มากันทั้งหมดสี่คนแล้วก็เอาไม้คมแฝก
ไม้เบสบอลเนี่ยค่ะมารุมฟาดจนเลือดเนี่ยไหลอาบเลยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจานิวหรือว่านายศิรวิทย์เสรีที่วัด

ก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือนะ
แต่คนก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้
หลังจากนั้นคนร้ายก็รีบหลบหนีไป
แล้วมีวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพลเมืองดีเนี่ย
นำตัวจานิวส่งโรงพยาบาลนวมินทร์หนึ่ง
แล้วก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมาเฝ้า
มาติดตามอาการเป็นจำนวนมาก
รวมถึงก็มีคนใกล้ชิดนะคะ
อย่างนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคต ใหม่ ครับ

อาการก็สาหัสอยู่พอสมควร
ตอนแรกคุณแม่ก็บอกนะคะบอกว่าลูกชายโต้ตอบช้า

แล้วก็ดั้งจมูกหักเบ้าตาขวาแตกหัวแตก
ทีนี้พอสแกนสมองหมอเขาก็รู้แล้วแหละ

โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับประสาทตา
อย่างที่หัวก็ต้องเย็บแผลแปดเข็ม

พอถูกนำตัวออกจากห้องผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่ก็ร้องไห้เลย
เพราะว่าพอรู้อาการเบื้องต้นของลูกชาย
เพราะว่าหมอยังไม่ยืนยันไงคะ
ว่า ตาขวา ของจานิวจะกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมไหม
ดูการรักษาก็ต้องเย็บแผลที่ฉีกขาด
ทั้งที่บริเวณหัวคิ้วขวาเจาะระบายความดันในลูกตาขวา
แล้วก็เรื่องของให้ออกซิเจนให้น้ำเกลือให้ยาแก้อักเสบต่าง
โดยเฉพาะตรงตาขวาแล้วก็ให้ยาลดบวมของเส้นประสาทตา
แล้วก็ส่งตัวนายศิรวิทย์ไปยังโรงพยาบาลมิชชั่นเมื่อวานนี้

ใช่คือที่แรกอยู่ที่โรงพยาบาลแรกก่อน

ทีนี้พอตอนประมาณทุ่มห้านาที
แล้วก็ย้ายต่อไปที่โรงพยาบาลมิชชั่น

คือจานิวเขาทำประกันสังคมเอาไว้
ทีนี้แม่ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
หลังจากที่เอาตัวลูกชายส่งโรงพยาบาล

ว่าคนที่ก่อเหตุทำไปเพื่ออะไร
ลูกชายแม่กำลังมีอนาคตเลย
นี่ได้ทุนไปเรียนต่อที่อินเดียสองปีนะ

เคลื่อนไหวทางการเมืองไปในตัวด้วย
คือเพราะจานิวตอนก่อนหน้านี้เขาก็เอาใบออกมาโชว์นะ

ให้ไปเรียนต่อด้านของการเมืองด้านของกฎหมายที่อินเดีย
แม้ว่าอาจจะเป็นสถาบันที่เขาตอนแรกไม่ได้อยากไป

และพร้อมที่จะพักเรื่องของการเมืองในบ้านเราไว้ก่อน

และเดี๋ยวกลับมาพัฒนาการเมืองในบ้านเรานะฮะ

ใช่ค่ะแต่แม่ก็ยังยืนยันนะว่าหลังจากนี้
แล้วก็ไม่ได้คิดจะถอดใจไม่ได้คิดจะถอนใจอย่างแน่นอน

ว่าคุณแม่คุณแม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือไม่
แม่ของจานิวตอบว่าก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ แม่ยืนยันได้ว่าไม่มีเรื่องอื่นเพราะนิวไม่มีปัญหากับใครมีแต่การทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ ค่ะ
เมื่อถามถึงว่าก่อนเกิดเหตุมีลางบอกเหตุหรือความผิดปกติในการใช้ชีวิตหรือไม่แม่จานิวก็บอกว่า
นิวบ่นอยู่เรื่องหนึ่งว่ามีคนตามตามอย่างผิดสังเกตเลยนะครับ

ก่อนหน้านี้สันติบาลก็มาหาที่บ้าน
เนื่องจากเกรงว่าจานิวจะไปงานประชุมอาเซียน
แต่จานิวก็ไม่ได้ไปนะแล้วก็แจ้งสันติบาลไปแล้ว
ว่าไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้ไปจริงนะครับ
ทีนี้แม่ก็เลยสงสัยว่าผู้ที่ก่อเหตุ
จะเป็นกลุ่มเดียวกันไหมหรือยังไง

ค่ะ เขาบ่นอยู่แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีคนตามเขา

ช่วงนี้มีคนตามนิวอยู่นะสงสัยนิวจะโดนอีกหรือเปล่าแม่
อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอาจจะเป็นพวกสันติบาลที่ตามเราอยู่
เพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนก็มีสันติบาลไปบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราคิดดี
ไม่ค่ะคือเราบอกเราใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติธรรมดา
ไม่ใช่กลางซอยนะคะ ริมถนนรามอินทรา
ขอให้โชคเข้าข้างเรามั่งค่ะ
ถ้าเราได้กล้องวงจรปิดก็ถือว่าเราก็โชคดีแล้วค่ะ
คือคุณแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใคร
ไม่ว่าจานิวหรือว่าประชาชนทุกคนในประเทศนี้
นี่มันเกิดขึ้นกลางถนนเลยนะคนทำมันใจกล้ามาก
มันไม่ใช่กลางคืนและที่เกิดครั้งนี้มันเป็นสารที่โล่งแจ้ง
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกประชาชนคนธรรมดาทั่วไป
เขาจะรู้สึกว่ามีความปลอดภัยในชีวิตได้อย่างไรนะครับ
ถามว่าคุณแม่คุณแม่เชื่อไหมว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่ทำคราวก่อน
คือคุณจำได้ไหม กลุ่มที่แล้วเนี่ยคือมันเกิดเหตุการณ์ เชื่อ
คืนวันที่สองมิถุนายนตอนนั้นเนี่ยพอเสร็จสิ้นกิจกรรม
ล่ารายชื่อสวงดโหวตนายกแล้วเนี่ย
จ่านิวโดนทำร้ายที่ป้าย รถเมล์ปากซอยรัชดาเจ็ดครับ
รอบนั้นเนี่ยคือตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
เพราะว่ารอบนั้นก็เหมือนกันคนร้ายก็แต่งตัวมิดชิดสวมชุดดำมา
แล้วก็มารุมทำร้าย มาต่อยจนน่วมแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป ครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านผู้กำกับสนห้วยขวาง

ที่กลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทำร้ายจานิวรอบที่สองในพื้นที่สอนอบินบุรีเนี่ย
น่าจะเป็นคนเดียวกลุ่มเดียวกันกับตอนที่เกิดเหตุที่ปากซอยรัชดาเจ็ด
แต่ทีนี้ค่ะทั้งตำรวจสองสนสนห้วยขวางสนมินบุรี
หลังจากนี้ก็จะต้องทำงานร่วมกันดูซิว่าคดีนี้มันมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานช่วงเย็นสี่โมงครึ่ง
คุณแม่ก็ไปที่สอนอมินบุรีไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันแทนลูกชาย
ทีนี้ค่ะพลตำรวจตรีสมนึกน้อยคงผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
เมื่อวานนี้นะพอรู้แล้วคือมีทั้งไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะครับ
ทั้งหมดเนี่ยให้เหตุการณ์ไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกันเลย
คือเขาบอกว่าเบื้องต้นคนร้ายดักรออยู่ที่ปากซอยสองคน
หมวกกันน็อกนะมีอาวุธคือมีไม้
หลังจากนั้นมีคนร้ายอีกสองคนเนี่ยตามจ่านิวออกมาจากในซอย
ทีนี้พอจานิวมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายสองคนที่ดักรออยู่ตรงปากซอยก็ตรงเข้าทำร้ายโดยไม่พูดไม่จาเลยนะ
แล้วไอ้คนที่ตามมาในซอยอีกสองคนก็ตามมารุมด้วย
แล้วทั้งสามคนนะคะก็มีอาวุธไม้แล้วก็มีดิ้วหนึ่งคน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายแล้วก็หลบหนีไป
อันนี้พยานในที่เกิดเหตุให้การ
พยานบอกว่าคนที่ก่อเหตุพยายามลากจานิวลงถนนเลย
แล้วก็มาทุบทำร้ายกันกลางถนนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคือตำรวจเองก็บอกว่า
จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานต่อไปด้วยนะคะ
คุณแม่ของจานิวบอกแหมคราวที่แล้วดูกล้องวงจรปิดแถวรัชดา
ก็เห็นแต่ใบไม้เห็นแต่ความมืด
แต่คราวนี้น่าจะเห็นนะเพราะมันเกิดขึ้นในช่วงกลางวันนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดมีคำเปิดเผยออกมาจากเพื่อนของจานิว
ซึ่งได้ไปเยี่ยมจานิวนะครับบอกว่า
ไปเยี่ยมจานิวแล้วได้ไปพูดคุยกับจานิวที่โรงพยาบาล
ขณะนี้จานิวสามารถพูดจาสื่อสารได้แล้ว
แต่ยังคงมีอาการเหนื่อยเวลาพูดนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่ได้รับ
อกจากนี้จานิวยังได้ถามถึงเรื่องงาน
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือกิจกรรมที่เขาจะจัดขึ้น
คือกิจกรรมดนตรีประชาธิปไตย ยี่สิบสี่ มิถุนาวันอะไร
จะจัดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่อนุสาวรีย์ สิบสี่ ตุลาถนนราชดำเนินนะครับ ก็คือวัน
วันนี้นะฮะจานิวก็ถามถึงเพื่อนว่าเรื่องงานวันนี้จะเป็นยังไงต่อ
เพราะจานิวเป็นคนชอบจัดงานดนตรีชอบจัดงานคอนเสิร์ต
แล้วก็เกรงว่าคนที่มางานจะเครียดนะครับก็บอกว่ากลัวว่างานจะล่มด้วย
ก็เป็นคำถามที่จานิวถามเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทก็ตอบไปว่า
ไม่ต้องห่วงห่วงตัวเองก่อนเถอะนะฮะคนจัดงานเขาไม่ล้มเลิกหรอกนะครับ
เพราะรู้ว่าจานิวจะจัดงานนี้เป็นงานสุดท้ายก่อนไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดีย
จนทำให้ทั้งจานิวและเพื่อนพอที่จะหัวเราะออกมาได้บ้างนะครับ
จากนั้นจานิวก็ถามถึงเพื่อนสนิททุกคนโดยค่อยไล่ชื่อช้า
ระหว่างนั้นก็เริ่มอาการกำเริบนะเพื่อนบอกแบบนี้บอกว่าเริ่มเจ็บแผล
แล้วก็พูดช้าลงพูดน้อยลงนะครับจนหมอต้องเข้ามาดูอาการ
แล้วก็บอกให้จานิวนั้นพักผ่อนนะครับนี่คืออาการล่าสุดนะฮะ
ทีนี้พอแอมเนสตี้ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
แล้วก็มีการแถลงการบอกว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองโดนทำร้าย
ก่อนหน้านี้นายเอกชัยหงกังวานก็โดนทำร้ายห้าครั้งแล้วในปีนี้
แล้วก็ยังมีอีกก็คือนายอนุรักษ์เจนตวนิษฐ์ถูกทำร้ายสองครั้ง
แล้วก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้จานิวในรอบเดือนนี้โดนสองรอบแล้ว
คือมันมีความเคลื่อนไหวในโลกทวิตเตอร์หรือว่าในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ
ดิฉันเข้าไปดูแฮชแท็กเนี่ย ในทวิตเตอร์ก็มีแฮชแท็ก ครับ
หยุดคุกคามประชาชน ด้วย นี่คุณธ นาธรเขาเป็นคนแฮชแท็กเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป่าเถื่อนแล้วก็รัฐบาลอย่าเพิกเฉยนะครับ
ก็รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราเรื่องของการทำร้ายนักเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยนะครับ